คุณผู้ชมไปดูการทำงานของตำรวจภูทรเมืองหัดใหญ่กันหน่อย
ที่เขาเปิดปฏิบัติการปิดประตูตีแมวนะคะ
ไป กวาดล้างจับกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มป่วนเมืองค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปจับได้นะคะ
เบื้องต้นได้ผู้ต้องหาทั้งหมดสามสิบราย
แล้วก็ยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมด สามสิบสอง คันเลยทีเดียวนะคะ

จัดกำลังออกไล่ล่ากลุ่มเด็กแว้นที่มารวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งป่วนเมือง โดยเขาใช้วิธีปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายถนนนะคะ พร้อมกับจัดชุดไล่ล่าต้อนจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
หลังจากมารวมตัวกันขับขี่รถป่วนเมือง
ไปตามถนนสายต่างกลางเมืองหัดใหญ่

โดยเฉพาะถนนเป็นฝูงเลยเอางี้ดีกว่า
เป็นฝูงเลยหลายคันนะคะหลายสิบคันนะคะ
โดยเฉพาะบนถนนราชอุทิศในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ทีนี้เมื่อกลุ่มวัยรุ่นเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยขี่รถหนีกันแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ต้อนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็มีวัยรุ่นบางรายเร่งเครื่องรถหลบหนีนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ขับตามไล่ล่าจนสุดท้ายก็ยอมให้จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็จับตัวกลุ่มวัยรุ่นได้ถึงสามสิบคนค่ะ
เป็นผู้ชาย ยี่สิบสอง คนแล้วก็ผู้หญิงอีก แปด คน
พร้อมรถจักรยานยนต์ทั้งหมด สามสิบสอง คันนะคะ
จำนวนนี้เป็นรถของวัยรุ่นที่จอดทิ้งไว้สิบสามคัน

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปละค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจตรีเฉลิมพลรุ่งรัฐ
สารวัตรป้องกันปราบรามสพหาดใหญ่บอกว่า
หลังจากที่เคยกวาดล้างจับกลุ่มแก๊งเด็กแว้นไปแล้ว
ยังได้รับร้องเรียนมาอีกค่ะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กลับมารวมตัวซิ่งป่วนเมืองอีกแล้ว
ช่วงวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์

กี่โมงคะ ตีสี่ถึงหกโมงเช้า

ก็เลยตัดสินใจวางแผนเข้าปราบราม
แล้วก็ใช้ยุทธวิธีปิดประตูตีแมวนี่แหละค่ะ

ตำรวจเขาก็คุมตัววัยรุ่นทั้งหมด

แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาขับรถ

หรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่นนะคะ

ได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มเด็กแว้นเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะเสียงท่อไอเสียที่มีเสียงดัง
แล้วก็ฝากให้ตำรวจปราบปรามอย่างต่อเนื่อง
เพราะเชื่อว่ากลุ่มเด็กแว้นเนี่ยอาจจะกลับมารวมตัวกันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกนะคะ
คือที่เห็นเป็นคนเดียวที่โดนขี่ไล่ล่าตอนช่วงต้นคลิปเนี่ย
คือเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าร้องไห้

ก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าสำนึกแล้วแบบผมผิดไปแล้วอย่าจับผมเลย
แต่ตำรวจเขาเอาจริงนะคะมันสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน